หึงหวงเป็นเหตุค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ฝ่ายชายเนี่ยคือดักรอ
ฝ่ายหญิงปรากฏว่าเห็นภาพบาดตาบาดใจ
เอ้าทำไมฝ่ายหญิงมากับผู้ชาย

ขับรถตามเลยแล้วเอาปืนยิงไปเก้านัดอะ
ท้ายที่สุดฝ่ายชายได้รับบาดเจ็บนะ
แล้วตอนนี้ค่ะตำรวจก็รู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วเตรียมที่จะออกหมายจับ
ส่วนสาเหตุเนี่ยก็แน่นอนนะคะน่าจะมาจากเรื่องหึงหวง
อันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคุณผู้ชม
วินาทีที่เก๋งยาริสเนี่ยนะคะเขาเลี้ยวออกมาจากโรงแรม
แล้วเห็นโตโยต้าสี บรอนเนี่ย ก็ขับมาปาดหน้าครับเออ
เก๋งยาลิสที่เลี้ยวออกไปเป็นรถของผู้หญิงนะ
แล้วพอไปเจอรถกระบะคันนั้นโอ้โหคุณผู้หญิงนี่ถอยรถหนีเลยอะ
แล้วนี่คือตามกันอยู่เป็นระยะทางเป็นร้อยเมตรนะคะ
เหตุการณ์มันเพิ่งเกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้
ตำรวจสภสวนพริกไทยเนี่ยก็ได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บนะคะ
จุดเกิดเหตุตรงนี้อยู่ที่ซอยมิตรบ้านกลางที่หมู่สอง
อำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานีพอไปตรวจสอบเจอคนเจ็บค่ะ
ชื่อว่านายสุจินทัพทิมศรีอายุ สามสิบสาม ปี เป็นชาวนครสวรรค์
ก็มีบาดแผลนะโดนยิงด้วยปืนสามนัดเข้าที่หัวไหล่ขวาทะลุหลัง
ข้อมือขวาทะลุหลังเท้าขวาทะลุ
โอ้โหกู้ภัยต้องรีบประถมพยาบาลนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
เนี่ยที่เราต้องสีเทานี่คือเป็นเลือดทั้งนั้นเลยนะคะ
แล้วจุดเกิดเหตุก็ไปเจอปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่เก้าปลอก
แล้วกระสุนเนี่ยมันพลาดด้วยไงไปถูกร้านที่เขาทำท่อไอเสียที่อยู่ใกล้เคียงสี่นัดน่ะ
ดูสิคะร้านเขาโอ้ยมาชี้ให้ดูเนี่ยนะร้านก็ได้รับความเสียหาย
หม้อเมอร์นี่ก็โดนกระสุนด้วยเหมือนกัน
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์เขาก็เล่าให้ฟังค่ะบอกว่าเห็นรถเก๋งสองคัน
คันแรกเนี่ยคือยาริสมีผู้หญิงขับถอยหลังมา
ผู้ชายที่เป็นคนเจ็บนั่งอยู่หน้ารถกับผู้หญิง
แล้วรถอัลติสเนี่ยก็ขับไล่ดันมาคือขับมาจากทางข้างหน้ารถเนี่ยแหละค่ะ
เห็นเลยเนี่ยว่าเขาขับไล่มาแบบนี้นะรถผู้หญิงก็ต้องถอยหนี
แล้วผู้หญิงเขาเป็นคนขับไงเขาเบรกจอดรถนะ
ให้ผู้ชายที่นั่งมาด้วยรีบลงจากรถก่อน
แต่มือปืนที่เป็นแฟนของผู้หญิงเนี่ยที่เขาขับรถไล่จี้มาเนี่ยนะคะ
ก็ตามมาใช้อาวุธปืนยิงจนทำให้ผู้ชายที่มากับผู้หญิงเนี่ย
เขาได้รับบาดเจ็บแล้วเขาก็วิ่งหนีไปที่ป่าย่าข้างทาง
แล้วหลังจากนั้นผู้หญิงขับรถหนีไป
ส่วนผู้ชายที่ก่อเหตุเนี่ยก็ขับรถตามไปอีก
รถทั้งสองคันเนี่ยทั้งยาริสทั้งอัลติสเนี่ย
ก็มุ่งหน้าไปในซอยมิตรบ้านกลาง
ทีนี้ก็เลยคนที่เห็นเหตุการณ์เขาแจ้งตำรวจ

พลตำรวจตรีชยุทธ์มารยาทผู้บังคับการ

บอกว่าสั่งการแล้วให้ได้เร่งติดตาม

ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่าง

อายุสามสิบปีเขาให้การว่า

เขาคงหึงหวงแหละเห็นดิฉันนั่งรถมากับเพื่อนร่วมงานผู้ชาย
แล้วตอนนี้พนักงานสอบสวนก็เตรียมรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ
ขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะ